อ่าคลิปนี้เจ้าของกล้องหน้ารถเขาไปประสบเหตุบนท้องถนน
เขาโพสต์แล้วเขาถามคำถามเดียวเลย
เป็นอะไรมากไหม เป็นอะไรครับรถคันนี้เป็นอะไร
เป็นยังไงครับ เอาละเอาเอาละเอาละเอา เอาละเอาละเอาไปเอาละ ยังไงของเขาครับ

โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะไอ้คำว่าเป็นอะไรมากไหมครับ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
เอาคลิปนี้ไปโพสต์ก็เลยตั้งคำถามอย่างที่ขวัญบอกแหละว่าเป็นอะไรมากไหมครับเพราะรถคันนี้เป็นรถเก๋งสีดำขับขวางไม่ให้รถคันอื่นไปไม่พอบางจังหวะสายไป
ไหมแล้วก็คนขับรถบรรทุกน้ำมันรายนี้ที่เป็นเจ้าของคลิปก็ยังให้ข้อมูลด้วยนะคะ

ก็เลยไม่เข้าใจว่าตกลงเขาเป็นอะไรกันแน่
ครับ แล้วก็นำมาโพสต์เอาไว้ด้วยความงง